ในวันนี้พลเรือเอกณอารีนิตนะครับผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้ไปเป็นประธานพิธีรับมอบ
เรือตรวจการปืนเรือหลวงแหลมสิงห์ที่กรมอู่ทหารเรือได้ต่อขึ้นมาเองนะครับ
เพื่อประจำการในกองทัพ ซึ่งก็จะสามารถประหยัดงบประมาณจัดซื้อยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศได้ด้วย
รูปแบบของเรือจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
เรือตรวจการปืนที่มีความยาวตลอดลำ ห้าสิบแปด เมตร กว้าง เก้าจุดสาม เมตร
กินน้ำลึกเต็มที่ สองจุดเก้า เมตร ระหว่างขับน้ำสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ ตัน

จากบริษัทมาสารจำกัดเพื่อทดแทนเรือตรวจการระยะปานกลาง
ที่จะทยอยปลดประจำการ เรือตรวจการปืนเรือหลวงแหลมสิงห์
ใช้งบประมาณทั้งสิ้นจำนวนกว่า หกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ใช้ระยะเวลาในการต่อเรือประมาณ สอง ปีครึ่ง โดยสามารถปฏิบัติการรบ สอง มิติ
คือปฏิบัติการสงครามผิวน้ำและการต่อสู้ภัยคุกคามทางอากาศ
มีความเร็วสูงสุด ยี่สิบสาม น็อต ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ไมล์ทะเล
มีสถานที่จัดเก็บเสบียงและระบบน้ำจืดไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน
โดยไม่ต้องส่งกำลังบำรุงมีกำลังคนประจำเรือจำนวนห้าสิบสามนาย
บริเวณด้านหน้าของเรือนะครับติดปืนขนาด เจ็ดสิบหกทับหกสอง มิลลิเมตร
สามารถยิงไกลถึง สิบหก กิโลเมตร ส่วนด้านหลังของเรือติดปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร
จำนวนหนึ่งกระบอกทางกลับซ้ายและกลับขวาติดปืนขนาดจุดห้าศูนย์นิ้ว
จำนวนสองกระบอกครับ เรือหลวงแหลมสิงห์มีขีดความสามารถปฏิบัติการต่อต้านภัยผิวน้ำด้วยการซ่อนพราง
สามารถโจมตีที่หมายบนฝั่งด้วยอาวุธปืนหลักและอาวุธปืนรองของเรือ พร้อมสกัดกั้นการตรวจค้นด้วยระบบตรวจการ
สามารถค้นหาผู้ประสบภัยทางทะเล และสนับสนุนป้องกันภัยก่อการร้ายในทะเลได้ด้วย
ในปัจจุบันกองทัพเรือสามารถต่อเรือขึ้นมาใช้เองได้จำนวนหลายลำแล้ว
เช่น เรือตรวจการใกล้ฝั่งและเรือตรวจการไกลฝั่งเรือหลวงกระบี่
ในอนาคตกองทัพเรือมีแผนจะต่อเรือตรวจการปืนเพิ่มอีกสองลำ
ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ได้มากทีเดียว
ไพศาลเสาเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน